วันนี้เรานำเสนอเรื่องของดอยตุงโมเดล
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จในการฟื้นคืนผืนป่านะคะ

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันปลูกป่านะคะ
เพราะฉะนั้นโมเดลนี้ก็นำมีการไปประยุกต์ใช้ที่จังหวัดน่าน

ติดตามได้จากรายงานของคุณสรัญญาคงอยู่ค่ะ ทุกๆเช้าประ
ทดแทนการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
และข้าวไร่ที่นับวันจะได้ผลผลิตต่อไร่
และกำไรลดลงอย่างต่อเนื่อง
ในในในการปลูกปลูกครั้งแรกอะข้าวอะในข้าวไร่อะมันมันจะได้ผลผลิตดีกว่า
แล้วก็พอไปพอประมาณสามปี

จากได้ ยี่สิบ ถังต่อไร่ก็จะลดเหลือ สิบแปด สิบเจ็ด สิบห้า แล้วต่อไปก็จากแต่ก่อนยืนเกี่ยวครับ
แต่มาปัจจุบันเนี่ย นั่ง เกี่ยวข้าว ผลผลิตก็ น้อยลง เอามือออก ได้เวลา record อะ ถ้าซูมอะเออมัน ถ้ามือเราแตะ
ตอนนั้นชีวิตก็ ชีวิตก็เขาก็ไม่รู้จะหาหนทางยังไง
เขาก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละของเขาเพราะว่าไม่มีหน่วยงานอื่น
ได้เข้ามาให้บริการเขาที่แท้จริง
ประสิทธิ์เล่าว่าใช้เวลานานกว่า หก ปี
ชาวบ้านบวกย่าจึงจะยอมรับและเปลี่ยนมาปลูกป่าเศรษฐกิจและป่าอนุรักษ์
ตามแนวทางดอยตุงโมเดลของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์
เพราะทุกคนฝังใจกับอดีตที่ได้รับคำแนะนำและช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆแบบไม่ต่อเนื่อง
แต่มาวันนี้พวกเขาได้ป่าคืนและมีรายได้จากการขายผลผลิตวันละประมาณ สี่ร้อย บาท
จากชีวิตจากชีวิตเมื่อก่อนนี่มีมีความสุขนะครับ
เพราะว่าไม่ได้อยู่กับลูกกับเมีย ไปทำงานที่กรุงเทพ
มีความสุขแต่มีความสุข มีมีอยู่สุขเดียวครับ
ก็คือได้เงินละ เข้าไปคาราโอเกะก็สนุกสนาน คือตังค์หมด
พอมาตอนนี้มันมีมีมีสองความสุข ได้อยู่กับเมียได้ลูกกับเมีย
แล้วก็สุขกายสุขใจ ที่ได้ขายแบบผลผลิต
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเป็นหนึ่งในสามอำเภอที่ใช้แนวทางดอยตุงโมเดลคืนพื้นป่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการปิดทองหลังพระและมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้เข้ามาทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
และบริหารจัดการการใช้ประโยชน์พื้นที่ตามอัตราส่วนดอยตุงโมเดล
แบ่งเป็นการปลูกป่าอนุรักษ์ร้อยละหกสิบ ป่าเศรษฐกิจร้อยละยี่สิบ ป่าใช้สอยร้อยละแปด ที่เหลือเป็นที่ทำกินและที่อยู่อาศัย
ผ่านมากว่า สาม ปี สามารถเพิ่มพื้นที่ป่าได้แล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย ไร่
เหลืออีก หกพันหนึ่งร้อย ไร่จะปลูกป่าเศรษฐกิจในช่วงเวลา สอง ปีที่เหลือตามแผน
เน้นแนวคิดสมเด็จย่าให้คนอยู่กับป่า ปลูกป่าต้องเริ่มจากการปลูกคน
ก็คือสร้างความเข้าใจ สร้างรายได้ ถ้าคนท้องไม่หิว ก็จะไม่ไปเผา
ความท้าทายคือชาวบ้านสามารถที่จะแปรรูป ผลิต ขายรักษาธุรกิจเล็กๆของเขาเนี่ยในชุมชนเนี่ยอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
การปลูกการผลิตเนี่ยได้แล้ว ความเชื่อมั่นนี่มี ความเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนขึ้นอยู่กับชาวบ้านเป็นเจ้าของและได้ประโยชน์
ทุกวันนี้ชาวบ้านมีรายได้เพียงพอใช้จ่ายและได้มากกว่าการรับจ้างหรือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า เราดูแลป่าป่าก็ดูแลเรา
สรัญญาคงอยู่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน